บรรดาช่างเนี่ยเขากำลังเอาไอ้เสาสื่อสาร
จะลงหลุมไปเอาไปติดตั้งอยู่ปรากฏ
ไฟช็อตนะฮะไฟช็อตกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลย
นี่หน่วยกู้ชีพของโรงพยาบาลพุทธโสธรครับ
ต้องมาช่วยเหลือนายประเสริฐเตชะโคบุตร
แล้วก็อีกคนนึงนายสาคอนสังขโหครับ
เป็นสองคนงานโดนไฟฟ้าช็อตหมดสติไปเลยอะ
ตรงนั้นมันจะอยู่บริเวณหน้าค่ายศรีโสธรตำบลหน้าเมือง

เจ้าหน้าที่ก็อุ้มร่างใส่เปรย์สนามนี่ครับ
เอาไปปฐมพยาบาลสักพักหนึ่งผู้บาดเจ็บก็เริ่มได้สติกลับมา
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับช่างรับเหมาทั้งสองคนเขามาติดตั้งเสาสื่อสารให้กับบริษัท ที โอ ที
โดยมีคนงานทั้งสองคนนี้ช่วยกันจับเสาปูนเพื่อจะหย่อนลงหลุมที่ขุดเอาไว้
แต่ปรากฏว่าตอนหย่อนลงไปเนี่ยไม่ได้สังเกตเห็นว่าปลายเสามันไปพาดเข้ากับสายไฟ
เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วขึ้นมาครับแล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นด้วย
ทางตำรวจจราจรเมืองฉะเชิงเทราก็เล่าวินาทีเฉียดตายว่าตอนนั้น พี่ตำรวจเขาก็ยืนพักเหนื่อยอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ก็พอจะเห็นว่าเออผู้รับเหมาก็ทำงานอยู่แล้วก็ลุกขึ้นมา
กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะไฟช็อตหรือว่าหลบหลีกทางให้ผู้รับเหมาเนี่ย
เขาทำงานกันแต่ว่าคล้อยหลังแค่ไม่กี่นาที
ก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นตอนนั้นพี่ตำรวจเขาบอกโอ้โห
ถ้าเขาไม่ลุกมานะคงบาดเจ็บไปด้วย
อาจจะบาดเจ็บไปกับผู้รับเหมาด้วยนะฮะ
ต้องระวังเลยยังดีนะได้สติกลับคืนมาแล้วนะครับ